มาถึงเรื่องกลิ่นอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมค่ะแต่ว่านี่ก็ต้องบอกว่าปัญหาจบลงได้ด้วยดีนะคะ
เพื่อนบ้านบอกหายใจโล่งจมูกโล่งคอกันสักทีนึงนะคะ
สำหรับปัญหาขยะของเพื่อนบ้านที่สะสมเอาไว้เยอะมากจนมันส่งกลิ่นเหม็นอบอวนนะคะ
ต้องเรียกว่าชุมชนระแวกนั้นเดือดร้อนกันไปทั่วค่ะที่สมุทรปราการนะคะ
ล่าสุดเนี่ยเจ้าหน้าที่เทศบาลก็เอารถมาขนขยะออกไปแล้วนะคะ
ก็ดีขึ้นมาหน่อยนะคะประหลัดอำเภอสมุทรปราการ
เจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเทศบาลตำบลบางเมืองมาคุยกับเจ้าของบ้านค่ะ
ซึ่งบ้านหลังนี้เพื่อนบ้านก็ร้องเรียนบอกเดือดร้อนจริง
เพราะว่าเขาสะสมขยะเอาไว้กลิ่นมันก็เหม็นนะคะ
เพื่อนบ้านก็เดือดร้อนแล้วเจ้าของบ้านก็เอาขยะมากองหน้าบ้าน
มันก็เดือดร้อนจากการที่รถจะเข้าจะออกสัญจรไปมาก็ลำบากอีก
ก็เดือดร้อนกันทั้งซอยนะคะประหลัดอำเภอเมืองสมุทรปราการค่ะ
นายภูริปกรณ์ไปคุยทำความเข้าใจกับนายตี
เจ้าของบ้านหลังนี้ซึ่งเขาอยู่คนเดียวนะคะ
แล้วอาชีพเขาก็คือเป็นอาชีพเก็บของเก่าอะค่ะ แล้วก็จะเอาของที่ไปตระเวนเก็บเนี่ย ฮะ
สะสมสะสมเอาไว้รอเวลาที่จะขายก็คุยกันอยู่นานพอสมควร
สุดท้ายก็ได้ข้อสรุปค่ะบอกว่าทางเทศบาลตำบลบางเมืองเนี่ย
จะขอซื้อกันแล้วกันเพราะเขาเป็นคนเป็นคนขายของเก่า
ครับ ก็จะขอซื้อแล้วกันขยะที่มันล้นออกมาหน้าบ้านแล้ว
ขยะที่อยู่ในรั้วเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระถางต้นไม้อิดเก่า
ถังพลาสติกยางรถยนต์เหมาซื้อไปพันหนึ่งนะคะ
เจ้าของบ้านยินยอมขายให้ในส่วนนี้ค่ะแต่ของที่อยู่ในบ้านเนี่ย
ยังไม่ยอมขายอันนี้คือจุดที่เขายอมเคลียร์แล้ว
ก็ขายให้เทศบาลพันหนึ่งแล้วก็ในตีเองก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวค่ะ
ชอบจอดรถขวางหน้าบ้านแล้วตัวเองก็พยายามดูแลอย่างดีนะคะ
จะจัดการเมื่อถึงเวลาเหมาะสมของที่บ้านเนี่ยไม่เยอะเท่ากับ
บ้านที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้หรอกก็บอกแบบนี้ค่ะ ฮะ
วิตคนทั่วไปแหละ เออแบบอยู่ยังไงอะไรเงี้ยพี่เออเดินเดินเข้าอย่างนั้นใช่ไหม ครับ คือผมไม่ไม่เต้เราไม่ผมไม่ถึงขั้นป้า ครับหรือในญี่ปุ่นที่เราเห็นน่ะว่ามัน turn ขึ้นไปข้างบนคุณต้องเข้าจากหน้าต่างมันไม่ใช่อย่างนั้น เพียงแต่ว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันคืออะไรนะครับอยากเรียนท่านผู้ชมนิดนึงว่ามันคือถุง สำหรับใส่ รีไซเคิลที่ผมจะต้องหมุนใช้ทุกวันทุกวันทุกวันแป้าปู ครับครับ ใส่ของ มันไม่ใช่ขยะ ล้วมันเป็นไซส์
ถ้าทิ้งไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะหามาเนี่ยมันจะหายาก
มันก็เลยดูว่ากองนะครับ
แต่ว่าขยะที่อยู่ข้างใน เนี่ย จะยังไงต่อไป นะคะ ไม่ เพราะว่ามาคุยนะครับ
ชาวบ้านทางส่วนราชการบอกว่าที่เคยมาร้องเรียนไปแล้ว
ทางประหลัดอำเภอเมืองสมุทรประการบอกว่าเคยได้รับการ
หลายครั้งจริงแล้วทางราชการก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะประสานให้เทศบาลตำบลบางเมืองมาพูดคุย
ทำข้อตกลงไป สามสี่ ครั้งแล้ว ซึ่งทางเจ้าของบ้านก็ยินยอมปฏิบัติตาม
แต่พอถึงเวลาจริงคือตอนคุยอะโอเคเดี๋ยว
ทำอย่างนู้นทำอย่างนี้แต่ถึงเวลาจริงไม่ทำนะคะ
จนมีคำสั่งให้ดำเนินการลื้อถอนสิ่งของออก
แล้วก็นำมาสู่การเข้ามาแล้วเป็นบทสรุปในวันนี้ค่ะ